เราดูสาวประเภทสองเราคิดถึงปอยตีชดา
วันนี้มีหนังฮ่องกงมีหนังประเทศจีน
มีโอกาสมากเลยนะดวงชะตานี้เนี่ยมันเพิ่งนับนับหนึ่งเองนะ
ถ้าพูดถึงว่าตะเกียงแห่งความสว่างมีสิบดวงในชีวิตเธอเนี่ยเพิ่งจุดแค่ดวงที่หนึ่งเองนะ
ตะเกียงดวงแรกเท่านั้นยังมีอีกเก้าความแสงสว่างอีกตะเกียงเก้าดวงรออยู่
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือสิ่งที่โมกลัวอยู่ในใจ ในหลายๆอย่าง
มัวมีความกลัวมัวต้องตัดความกลัวนี้ให้ได้ความกลัวทำให้เสื่อม
โมมีความมั่นใจบนความพรางตาลึกในใจกลัวในสิ่งต่างมากมาย
คือดาวดวงนี้พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะกลัวมันจะกังวล
ต้องหาที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเช่นวัดสายหลวงพ่อจรรย์
แล้วยังงดงามสร้างความเป็นชาวพุทธที่นำคนปฏิบัติอีก
แล้วพ่อแม่ก็ไปด้วยได้เข้าทำแม้ว่าเราจะไม่ได้บวช

ไม่ใช่แค่วันนี้ดังแล้วหลงแสงสีเสียงกับเวทีมายาที่เขายัดใส่เรา
เราต้องมีเวลาไปเพิ่มพลังให้ตัวเอง
ผ่องจะเกิดขึ้นนอกจากการประทินโฉมโดยครีมต่าง
มันจะใสสว่างแล้วก็จะเป็นพลัง
สติโมก็จะกลับคืนมาบทก็จะจดจำ
แสดงอะไรก็จะกลมกลืนทุกอย่าง
มันก็จะเป็นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจาก

จะไม่หูดับหูอื้อเลย เพราะฉะนั้นตามดวงเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไป
จนถึงเจ็ดสิงหาจะมีงานต่างเข้ามามากมาย
แล้วพอทุกอย่างเข้าจนถึงกลางปีสองร้อยหกสิบนะ
ราหูจะยกจากการทับตัวโม
แล้วไปเล็งกับดาวเสาเป็นคู่มิตรใหญ่

พระราหูต้องพระสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คง
จะเกิดโชคใหญ่แปลว่า ตะเกียงอีกราวสี่ห้าดวง
จะถูกเปิดขึ้นหลังจากสิงหากัญญาปีสองพันห้าร้อยหก
เอาละนั่นของน้องวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมแล้ว
บางคนบอกโอ้โหช่วงนี้ตะเกียงจุดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะติด
อย่างตัวหนูเองเนี่ยก็จุดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะติดเท่าเลย
หลังจากสิบสี่กรกฎาคม ราศีไหนที่เขาบอกว่า
ตะเกียงมีโอกาสจะจุดติดเหมือนน้องโมบ้างฮะ อืม
ตอนนี้คนเกิดราศีสิงศ์นะราศีตุลเนี่ย
มีความชัดเจนนะ ที่ ชีวิตที่จะก้าวไปเนี่ย
แต่มันขึ้นอยู่องค์ประกอบว่าหนึ่ง บุญและกรรมเดิมที่พึงมี
ถ้านึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าอะไรที่จะนึกแล้วเป็นบุญให้ชื่นใจ
อะไรที่จะนึกเป็นความดีเป็นคุณความดี
เลี้ยงพ่อแม่สร้างโบสถ์สร้างวิหารปฏิบัติธรรม
ถ้านึกไม่ได้นึกไม่ออกนะแล้วคุณจะเอาอะไรจะเป็นฐานให้ก้าวไป
นี่คือคำตอบคำถามว่าทำไมอาจารย์บอกว่าดวงรา
ศีสิงห์ดีแล้วไม่ดีราศีตุลดีแล้วไม่ดีก็คุณไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้ในใจเลยอะ คุณ ไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเกิดคุณมีโอ้โหโบสถ์สร้างเสร็จแล้วโอ้วัดที่เรานำคน สร้างโบสถ์บัดนี้อืม
มีประเรียนธรรมเป็นอันดับห้าของประเทศโอ้โหยิ่งใหญ่
ปีนี้ได้รับพระราชทานพัดถึงเกือบหกสิบเจ็ดสิบรูป

โอ้โหสาราที่เราสร้างไว้มีคนมาปฏิบัติธรรมมากมาย
คือเรื่องนี้คือฐานบุญไงเล่า
เพราะฉะนั้นคนราศีสิงราศีตุล
จากนี้เป็นต้นไป จนถึงประมาณเจ็ดสิงหา
ถ้าคุณยังหาศรัทธาไม่ได้ให้หาหาเจอแล้วในความ
จริงที่ไม่ลวงตน จะเป็นมงคลให้ชีวิตรุ่งโรจน์ฟันธง การงานสำเร็จมีทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวอบอุ่นสุด
ดวงความรักของนางถ้าสมมุติเพอร์เฟคอีก
ฉันก็จะผูกคอที่ขื่อแล้วล่ะ
ว่าคนมันจะมี perfect ขนาดนี้ ขอดูก่อน

มันเป็นเรื่องที่น่า เสียใจที่เป็นความโหดร้ายของผู้หญิงคนนี้
แต่หวังว่าข้อมูลนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้โมเนี่ยมีสติ
ดวงนี้ดาวความรักไม่ได้เสียหายทุกเรื่อง
ความรักมีมากมายรักตัวรักตนรักครอบครัวรักพ่อแม่
รักที่จะได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมรักที่จะมีมิตรมีเพื่อนรักได้
แต่ความรักที่เป็นความรักที่จะมีคนมาเป็นคนรู้ใจคู่ใจ
ดวงชะตานี้เหมือนถูกสาปไว้มีปัญหา
ยกเว้นเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้าได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา

หนูคิดว่าชีวิตหนูไม่ค่อยเยอะ
แต่ว่าคนที่เข้ามาก็จะตามที่หมอลักษณ์บอก
ก็คือเหมือนเราเวลาเราชอบเขาอะ
เราก็จะชอบแบบหลงหัวปากหัว

แต่พอเราได้รู้ความจริงว่าเขามีเจ้าของเนี่ย

แต่เราก็ไม่คิดว่าจะสารต่อ
เรารู้สึกว่าเขามาก่อนยังไงเราก็คือที่สอง

คือส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะมีผู้หญิงผู้หญิงจริง
ใช่ก็คือจะแบบมี แฟนมีคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว คือ มีครอบครัว อืม

ถ้าโมได้ลองชอบบ้างแล้วนะ
คือโมเนี่ยดูภายนอกเป็นคนแพง ยากยิง

โมก็จะมีความติ๊งต้องนู่นนี่นั่น
แล้วแถมถ้าผู้ชายคนนั้นรู้ทาง
ปั้มจูบฟัดเสร็จเลย

นี่หวั่นไหวระถวยระถวย

ชอบแบบไหนโมชอบแบบไหนสเปคสเปค
ชอบคนหล่อชอบคนสูงค่ะ
ชอบคนสูงแบบหุ่นล่ำๆในแบบในแบบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วพ่อแม่ว่าไงเวลามีแฟนบอกพ่อแม่ไหม?

บอกแม่ตลอดแม่ก็บอกหล่อจังอะไรอย่างนี้

ใช่แต่ ว่า เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ แม่น่า รัก
เราก็จะปรึกษาปรึกษาแม่ตลอดแม่ก็บอกว่า อืม
โอ้ยไม่ต้องไปเครียดเรื่องนี้หรอก
เขาจะชอบพูดดักว่าแบบเราเป็นแบบนี้แบบ
หาคนจริงใจกับเรายากอยู่กับปามาเถอะ อ่า โอ้

คือเขาจะแบบเหมือนเขาชอบพูดให้เราแบบดักไว้ก่อน

โมจะมีรักแท้ไหม?
อันนี้ดวงชะตาเหมาะกับการอยู่เป็นโสดดีกว่ามีคู่

เขาอาจจะสนุกโดยไม่ต้องการความเป็นคู่ก็ได้

หนูยอมเจ็บมาแล้วไม่มีผัวสมน้ำหน้า

ที่เธอรู้นะแค่นั้นแต่ที่เธอไม่รู้
ใช่ค่ะ ว้าย โอ้ยโมนี่ไม่ธรรมดาโอ้ยโมนี่ ใช่ค่ะ
ความรักโมในดวงชะตานี้อยู่

แต่อย่างไรก็ตามทีมันมีอยู่อย่างหนึ่งว่า
คนที่มีครอบครัวแล้วจะมายุ่งเกี่ยวตลอดชีวิต
แล้วก็เหมือนจะมีอิทธิพลกับเรา
แล้วเหมือนจะดูจริงจังมันก็ต้องระวังเอาไว้
เพราะ มันนำมาซึ่งวิบากรรมในการเวียนชาติพบไปอีกว่า

เพราะฉะนั้นโมเนี่ยดูอย่างหนึ่งคือที่อาจารย์บอก
พ่อม่ายหรือต่างชาติสองข้อนี้ยกเว้น
โอเค มีโอกาสพอมีโอกาสไปได้ใช่

ส่วนมากจะมีแบบคนที่มีแฟนแล้ว

ฟนผู้หญิงแบบเออเป็นคบกัน
เด็กแบบเขาก็จะมีแบบ แฟนหรือคนที่คุยอะไรอย่างเงี้ย
คือจะไม่ค่อยมีคนที่แบบ ว่างๆมาแบบขนาดนั้นเลย ว่างๆมา
ส่วนมากก็จะแบบเพย์บอยบ้างแล้วก็แบบคุยไปเรื่อยบ้าง

หนูได้มาครบทุกอย่างแล้วนี่ค่ะลูกค่ะพระเจ้าให้มาเท่ากัน

อาจจะไม่สวยเท่าโมแต่ผัวพี่แซ่บ

หนูคิดว่าพระเจ้าให้มาเท่ากั

โม ไอ้เรื่องความรักเรื่องครอบครัวเนี่ย
โมก็อายุถึงยี่สิบห้าแล้ว
ก็รู้เรื่องราวมามากมายของชีวิต

อย่าเอามันแบบแบบจิ้นเจิ้น
อย่าเอาความรักที่ล้นไปให้กับคนที่ไม่รู้ค่า
ก็ใส่ใจเลือกเออให้พ่อแม่ช่วยดูพิจารณา

งั้นก็อย่าไปคุยเล่นเลยเสียเวลา

ถ่ายละครอาจจะต้องร้องเพลง

ถ้าอย่างนั้นดวงนี้เราจะทำอะไรต่อ

ประกวดที่จะมีขึ้น

ธุรกิจหรืออะไรน้องจะต้องทำอะไร

คืออย่างนี้ดวงนี้เนี่ยมันจะเจิดจรัส
จากนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม

ทีนี้ลาหูอยู่เนี่ยมันไม่ชัด

พฤษภาจนถึงเจ็ดสิงหา

ถ้าโมไปประกวดในต่างถิ่นต่างแดน
โมต้องเด่นขึ้นมาละอาจจะได้รางวัล
อะไรสักอย่างหนึ่งหรือได้รับการ

แต่แปลว่าแปลว่าตอนนี้โมอายุยี่สิบห้า

ทีมอะไรที่เตรียมจะสร้างภาพยนตร์
สร้างละครสร้างคือรีบใช้โมเลย

มหานิยมมากที่สุดแล้วในเวลานี้

การป่วยเจ็บแบบปุบปับฉับพลัน

คือโรคลมทางเดินหายใจ

การเดินทางทางเครื่องบินหรือของ

เป็นค่ะเกี่ยวกับเรื่องระบบลม
แล้วก็ภูมิแพ้ตามที่หมอลักษณ์บอกเลย
งั้นช่วงทำงานหนักโมก็ต้องระวังตัว
มีวิธีแก้สะดอกเคาะยังไงบ้างไหมคะ?
มีวิธีแก้ยังไงแก้เคล็ดได้ไหมฮะ

หลังจากนี้สิบสี่กรกฎาคม

ควรจะไปเช็คสุขภาพให้ละเอียด

ราศีมังกรอีกหนึ่งราศี
จากนี้จนถึงวันที่

ก่อให้เกิดโรคบางประการ

บางอย่างเกิดขึ้นเพราะอารมณ์เช่นไทรอยด์
บางอย่างเกิดขึ้นเพราะเรื่องราวต่าง
ที่เห็นดูได้ยินได้ฟังแล้วมาทำให้ป่วยจิต

ราศีมังกรกับราศีสิงศ์จะเจอมากสุด

โรคทางกายไปหาคุณหมอ
ตรวจสอบดูแลรักษา

ไม่จะเป็นโรคอ้วนโรคขาดสารอาหาร

เดี๋ยวนี้โรคไข้หวัดมีฉีดยาแก้หวัดประจำปี

เป็นแค่โรคไขมันพอกตับเองแหม
คุณจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพรามฮิดูซิก

ก็ปฏิบัติตามนั้นด้วยความศรัทธานี่คือเครื่องแก้
ของคนเกิดราศีมังกรและสิง
ตั้งแต่นี้จนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม
จะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บฟันทงครับ
มาถึงตรงนี้ให้โมฝากข้อคิด
ค่ะสำหรับข้อคิดนะคะหนูก็
สำหรับตัวหนูหนูเป็นคนที่เกิดมา
ตามที่หมอลักษณ์บอกก็คือเรื่องความรักอะค่ะ
อาจจะด้อยเรื่องความรักแต่หนูคิดว่าความรักอะค่ะ
คือเกิดได้กับทุกเพศ
แล้วก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักที่หญิงชาย
หนูคิดว่าความรักมันมีสำหรับทุกคนค่ะ
แต่แค่อยู่กับสิ่งสิ่งไหนเท่านั้นเอง

ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นเราจะรู้เลยว่า
ความมั่นใจ ในสิ่งที่เธอแสดงออก
หรือใครก็ตามที่จะแสดงออกถึงความมั่นใจ
พื้นฐานมาจากครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก
ความเข้าใจและก็ความอบอุ่น
ท่านผู้ชมฮะปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้
อิจฉาอะไรกับแขกรับเชิญ
แต่วันนี้อิจฉามาก เราอิจฉามากเฮ้ย
ที่ครอบครัวยุคใหม่เขายังเข้าใจกับสถานการณ์
ที่กำลังจะเกิดขึ้นครอบครัวยุคใหม่พร้อมที่จะ support
อะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งตัวเองอาจจะยังไม่เคยเจออย่างนั้น
แต่รู้สึกว่าเออถ้าวันนี้เรามีโอกาสที่จะ
มีเวลาที่จะ support ใครได้สักคนนึง
ที่อยู่ในครอบครัวเราหรือคนใกล้ชิดเราได้อย่างคนคนนี้
แน่นอนฮะเวลาสัมภาษณ์เขาเราจะเห็นความสุขรอยยิ้มจากผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงเต็มตัวคนนี้จริงฮะ

เป็นปมที่จะกระจายออกมาสู่ใบหน้าและวาจาและอารมณ์
คนมากมายในโลกนี้ปัจจุบันนี้
อิจฉาลิสยาหมั่นไส้คนอื่น
ถ้าหากคุณไม่สามารถลบความเป็นปมด้อยในใจ
แล้วยังไปอิจฉาริสยาหมั่นไส้ให้ร้ายแก่ใครได้

โมเนี่ยจะเป็นต้นแบบบางประการที่เราต้องติดตามครับ
ขอบคุณดาวของเราค่ะน้องโมจิรัชยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมทุกๆท่านนะคะ
เวลาสี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวีค่ะ ช่อง สามสิบสอง สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ วันนี้หนูอยากจะถามอาจารย์บ้างว่า
ความรักของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง

คนปัจจุบัน คนมาจีบก็มีที่แบบรวยๆ แต่หนูจะพูดเสมอว่ามันไม่ใช่เงินคุณ เราจะพูดเสมอว่าคุณมา
แล้วเรามาแข่งกันว่า ระหว่างที่คุณมีกับเรามีอะต่อชั่วโมงใครหาเงินได้มากกว่ากัน ได้คู่ครองที่ต้องจิต
ความสุขในชีวิตสนิทสนม
ทั้งเรื่องของกามารมณ์
จะนิยมชมว่าเป็นเลิศฝากใคร
ด้วยว่าในพื้นดวงชะตาปัตตานีนั้นหนาคือดาวพุทธ
พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสม

ชายใดได้ลองมักต้องจิตมักจะคิดอยากลองซ้ำเป็นหนสอง

จะเสนอสนองทุกอย่างที่เธอต้องการ